ส่วนข่าวต่อไปนี้นะคะอ่านแล้วให้คุณผู้ชมดูภาพแล้ว
ไลน์ค่ะบอกมาหน่อยว่าคุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมเป็นเจ้าของบ่อกุ้งนะ

มันเป็นสิ่งที่แปลกเกิดขึ้นในตัวกุ้งเนี่ยนะคะเนี่ย
เขาบอกว่าเขาซื้อกุ้งมาแล้วเขาก็เอามาทำความสะอาด
แต่ช่วงที่ทำความสะอาดกุ้งอะมันเจอมันลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆ
สีน้ำตาลแบบนี้เต็มหัวกุ้งไปหมดเลย
ก็เลยไม่กล้าทานเลยค่ะมันคืออะไรเป็นสิ่งแปลกปลอม
ทานได้หรือไม่ได้ เออนั่นสิตอนนี้ยังหาคำตอบกันเลยอยู่
อยู่เลยนะคะว่าสรุปแล้วไอ้เม็ดเล็กสีน้ำตาลที่อยู่ในหัวกุ้งนี่มันคืออะไรนะคะ
แต่เรื่องนี้ถูกถ่ายคลิปแล้วก็เอามาแชร์ในเฟซบุ๊กนะคะ
ระบุว่ากินไปแล้วจะตายไหมอะไรเนี่ยอยู่ในหัวกุ้ง
นี่คือสิ่งที่เจ้าของเขาตั้งคำถามขึ้นมานะคะ
แล้วเขาก็ได้รับการติดต่อจากทีมข่าวของเรานะคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยถามว่ามันเป็นยังไงมายังไงไปซื้อมาจากไหนคะ
เขาบอกว่าซื้อมาตลาดแถวจตุจักรตัดสินใจซื้อเพราะตัวมันใหญ่ดี
แต่ตอนแรกก็สังเกตเห็นนะว่าหัวมันเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาลส้มหน่อย
แต่ก็เอ๊ะไม่รู้ไงก็เป็นลักษณะคนซื้อเนาะไม่ใช่คนขายก็เลยไม่รู้นะคะ
ก็เลยถามแม่ค้าแม่ค้าบอกว่าโอ๊ยมันเป็นปกติตามธรรมชาติแหละ
นี่กุ้งมันไม่ใช่กุ้งเลี้ยงมันเป็นกุ้งที่ไปจับมาจากแม่น้ำเลย
สีนี้เป็นสีปกติ อ่าแม่ค้าบอกเป็นสีธรรมชาติ อ๋อแม่ค้าบอกแบบนั้น
ก็เลยเอาตัดสินใจถ้าธรรมชาติก็ซื้อมาสองโลแล้วกัน
โลละห้าร้อยบาทนะคะหมดเงินไปหนึ่งพันบาทพอมาถึงบ้านค่ะล้าง
ล้างแล้วก็ผ่าจะย่างไงผ่าจะจะย่างมันต้องผ่าเนาะผ่าแผ่ออกแบบนี้นะ
โอ้โหเจอแบบนี้ค่ะมันเป็นเม็ดเล็กสีน้ำตาล
ก็เลยไม่รู้ว่าเป็นอะไรเอามือเขียดูมันก็ดูแข็งอีกนะ
ก็เลยไม่ได้ทานสักตัวเลยด้วยความไม่กล้านะคะ
ผู้โพสต์บอกว่าตั้งแต่ซื้อกุ้งมาเพิ่งเคยเจอแบบนี้เป็นครั้งแรก
มีเพื่อนที่ทำบ่อกุ้งก็ถ่ายรูปไปถ่ายคลิปไป ส่งให้เพื่อนดู
เพื่อนก็ตอบมาว่าไม่รู้เหมือนกันก็เลยเอามาโพสต์ไว้
เผื่อมีผู้รู้นะคะในโลกโซเชียลมีเดียมาตอบคำถามให้นะคะ
ว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันคืออะไรบางคนก็บอกว่าเอ๊ะ
หรือว่ามันเป็นขี้กุ้งตามปกติหรือว่ามันไปกินอะไรที่มันไม่ใช่อาหารกุ้ง
ค่ะแล้วเข้าไปไปสะสมอยู่ในหัวของมันหรือเปล่า
คือทุกคนพยายามคอมเมนต์ช่วยหาคำตอบมานะคะแต่ก็ยังไม่ได้คำตอบ
ทางวิทยาศาสตร์หรือคำตอบที่แท้จริงนับจนถึงตอนนี้นะคะ
หรือบางคนมองแบบนี้ไปเลย หัวที่ก่อนหน้านี้เราเคยได้ยิน
ที่เอาตะกัวไปยัดใช่เพิ่มน้ำหนักให้กับกุ้ง
หรือว่านี่เป็นยุทธวิธีใหม่ แบบใหม่ที่ไม่ใช่ลูกตะกัวแล้ว
อาจจะเป็นลูกอะไรสักอย่างที่เพิ่มน้ำหนักได้เหมือนกัน
ทำให้สังเกตได้ยากขึ้นอันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามนะคะ
เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราหาคำตอบให้เพิ่มเติม
ส่วนคุณผู้ชมที่ทราบแล้วบอกเรามาหน่อยในไลน์ค่ะ